มาดูภาพรวมเรื่องของสถานการณ์น้ำ

ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและเป็นพิเศษก็คือ

ไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านผู้เข็ม
ตำบลแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีก็พบว่ามีชาวบ้านค่ะ
ถูกน้ำท่วมเอ่อล้นเข้าบ้านเรือนรวมห้าสิบหลัง
อกจากนี้ก็ท่วมพืชไร่ของชาวบ้านที่ปลูกไว้
อันนี้ก็เสียหายกว่าสองร้อยไร่
นางสาวสมฤดีประจงบัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านภูเข็ม

คือตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนเรื่องของที่ดินทำกิน
ส่วนเรื่องของที่อยู่อาศัยอันนี้ไม่เดือดร้อนมากนัก
สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้
เนื่องจากว่าชาวบ้านส่วนใหญ่รับสภาพกันแล้ว
ส่วนที่จังหวัดกระบี่ลงใต้เป็นหน่อยนะคะ
ตอนนี้ถึงแม้ว่าฝนจะตกทิ้งช่วง
แต่ก็ยังมีหลายพื้นที่ระดับน้ำยังคงน่าเป็นห่วง
เพราะว่าในช่วงบ่ายที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างหนักอีกครั้งหนึ่ง
ทำให้ระดับน้ำในคลองสายหลากหลายสาย
ระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะคลองกระบี่ใหญ่ตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมือง
จุดนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นจุดรับน้ำจากเทือกเขาพนมเบนจา
ระดับน้ำยังคงไหลเชี่ยวแล้วก็ไหลแรงมีสีแดงขุ่น

ชาวบ้านในชุมชนใกล้เคียงกับคลองดังกล่าว
บอกว่าก็ต้องคอยอาศัยเรื่องของการสังเกตระดับน้ำ
เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะย้ายสิ่งของ

นายสมควรขันเงินรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็ได้มีการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาประชุม
เพื่อเตรียมสถานการณ์อุทธกภัยวาตภัย
หลังจากที่กรมอุตุเองก็มีการรายงานประกาศเตือน
ว่าจะมีพายุเข้ามาในพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง

ตอนนี้พบว่ามีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
สวนปามของประชาชนกว่าหนึ่งร้อยไร่
เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่ที่สามตะบนโคเคียน

ชาวบ้านตอนนี้ก็เก็บข้าวของไว้บนที่สูง
เฝ้าระวังแม้ว่าวันนี้ระดับน้ำบางจุดมันทรงตัว

เพราะในพื้นที่ฟ้ายังมืดครึ้มอยู่เลย
แล้วก็ยังมีฝนตกโปรยปลายลงมาอยู่เลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองศก

มอบให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน
บริเวณพื้นที่หมู่ที่สี่บ้านช่องลมตำบลคลองศกอำเภอพนม
นายธีรยุทธ์แต่งนัวนายกอบตคลองศก
เปิดเผยว่าในพื้นที่มีชาวบ้านได้รับผลกระทบไป แปด หมู่บ้าน
น้ำท่วมไปแล้วสองร้อยหลังคาเรือน
และได้รับผลกระทบเรื่องการเดินทางไม่ต่ำกว่า สองพัน ครัวเรือน
ส่วนหมู่ที่สองบ้านบางหมานน้ำเนี่ยไปซัดสะพานขาดค่ะ
รถใหญ่ไม่สามารถสัญจรไปมาได้
ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องชาวบ้านไม่มีห้องน้ำห้องซ่วมใช้ด้วย
ตอนนี้อบตเองก็พยายามประสานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นำสุขาเคลื่อนที่มาบรรเทาทุกข์ก่อนค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องของข้อมูลสถานการณ์น้ำในวันนี้กันหน่อยนะคะ
มีการรายงานบอกว่าสองเขื่อนหลักตามหน้าจอ

แล้วก็ปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง

ก็สักประมาณ ยี่สิบห้า ล้านลูกบาทเมตร
ต่อมาก็เป็นเขื่อนน้ำอูนที่สกลนครนะคะ
น้ำเกินมา สามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่
ส่วนเขื่อนอื่นตามหน้าจอเลย
ส่วนใหญ่ก็อยู่สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง

สำหรับเขื่อนเก็บน้ำที่เป็นเขื่อนขนาดใหญ่

ก็คือกลุ่มหนึ่งอยู่ในความดูแลของกรมชลประธาน
อีกหนึ่งก็อยู่ในความดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ทีนี้ศูนย์เฉพาะกิจที่มีการตั้งขึ้นมา
ก็มีการกำชับแล้วก็สั่งทั้งสองฝ่าย